หลังจากที่เมื่อวานนี้นะคะไทยรัฐทีวีได้นำเสนอ ห้า เหตุผลถึงความเหมาะสม
และไม่เหมาะสมที่จะแต่งตั้งสมเด็จช่วงเจ้าอาวาสวัดปากน้ำภาษีเจริญ

จากทางนายเสถียรวิพรมหาและนายภัยบูลนิติตะวัน
วันนี้นะคะเราไปฟังความคิดเห็น
จากหลวงพี่น้ำฝนเจ้าอาวาสวัดไผลล้อม
หลวงปู่พุทธอิสระเจ้าอาวาสวัดอ้อน้อยค่ะ

ไอ้รถคันหนึ่งเป็นล้านล้านนี่ที่สะสมเอาไว้
เงินใครถามจริงฮะ

จะไปบอกองค์นี้เหมาะสมฝ่ายนี้ไม่เหมาะสม

เราควรจะ ยึดติดแล้วก็
เคารพในกติกาของพระราชบัญญัติ

คนอย่างนี้หรือจะมาเป็นพระสังฆราช

แล้วถ้าฟุกได้เป็นเนี่ยที่แน่ๆพุทธอิสระไม่กราบอยู่แล้ว
โอ้ ไอสิ่งที่ การยอมรับไม่ยอมรับ
ก็ถึงได้บอกว่ามันก็แล้วแต่วิจารณญาณของคน

หนทางพิสูจน์ม้า กาลเวลาพิสูจน์คน
จะดีจะชั่วก็อยู่ที่ตัวเราทำทั้งนั้นนะครับ
พวกนี้ก็จะพูดแต่เฉพาะเรื่องกฎหมายที่ตัวเองได้ประโยชน์
ว่าด้วยเรื่องกฎนิหกรรมเป็นกฎหมายไหม
ที่ไม่ได้กระทำตามพระบัญชานี่เป็นกฎหมายไหม
พระบัญชาสมเด็จพระสังฆราชเป็นกฎหมายไหม
แม้กระทั่งการเลี่ยไรห้ามการเลี่ยไร
ที่มีคำสั่งอยู่ในมหาเถระสมาคมเป็นกฎหมายไหม
และทำไมปล่อยให้ธรรมกายเรียรัยกันทั้งบ้านทั้งเมือง
เขาเรียกมีกฎถ้าเราไม่รักษากฎเนี่ย
แล้วถามว่าจะมีกฎไว้เพื่ออะไร

เพราะฉะนั้นทุกคนถูกใจได้

จะให้ไปถูกใจทุกคนเป็นไปไม่ได้
สำหรับ ห้า เหตุผลที่หลวงปู่พุทธอิสระเห็นว่าไม่เหมาะสมในการเสนอชื่อแต่งตั้งสมเด็จช่วงเป็นสมเด็จพระสังฆราช
คือ หนึ่ง ไม่สามารถบังคับบัญชาคณะสงฆ์หรือปฏิบัติตามกฎของพระธรรมวินัยอย่างเคร่งครัดได้
อุ้มชูพระธรรมชโย ผู้อาบัติปาราชิก และมีคดีความติดตัวอย่างเกินงาม
เป็นสมเด็จพระราชาคณะที่ไม่มีความเที่ยงธรรม หากได้รับการแต่งตั้งจะสร้างความแตกแยกในกลุ่มพระสงฆ์
มีความทะเยอทะยาน มักมากในกิเลส ชอบสะสมทรัพย์สมบัติ
เป็นพระสงฆ์ที่มีมณฑินติดตัวเกี่ยวกับคดีรถหรูหลบเลี่ยงภาษี
ขณะที่หลวงพี่น้ำฝนได้ให้เหตุผล ห้า ข้อนะคะของความเหมาะสมในการแต่งตั้งสมเด็จช่วงเป็นสมเด็จพระสังฆราชในครั้งนี้คือ
ยึดตามหลักขั้นตอนของมติมหาเถรสมาคม
ยึดตามหลักกฎหมายพระราชบัญญัติคณะสงฆ์
ยึดตามความเหมาะสมอาวุโสทางสมณศักดิ์
สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ไม่เคยมีประวัติด่างพร้อย และ ห้า
การแต่งตั้งสมเด็จพระสังฆราชเป็นขั้นตอนที่สงฆ์ดำเนินการเองบุคคลอื่นไม่ควรก้าวล่วง